มาดูเรื่องราวของหนุ่มสมุทรปราการเขาออกมาร้องทุกข์
ก็บอกว่าเขาขับรถไปกับเพื่อนไปเจอด่านตรวจแอลกอฮอลกลางดึก

ครั้งแรกเครื่องไม่อ่านมันก็ไม่ขึ้นมันตรวจวัดไม่ได้

มันก็อ่านไม่เจอวัดไม่เจอว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์
ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้แปลว่าเขาไม่เมาเหรอ?
เขาบอกว่าเครื่องมันอ่านไม่ได้เหมือนแบบเหมือนคนเป่าจงใจให้มันไม่ขึ้นแบบนั้นนะฮะ
สุดท้ายตำรวจนำตัวเขาขึ้นรถนำไปโรงพัก
เขาขัดขืนจับเขาใส่กุญแจมือ
คำถามคือเขาผิดอะไรก็เครื่องมันไม่อ่านนะครับ
แล้วเขาผิดไหมก็เป่าให้ตั้งสิบเอ็ดครั้งแล้วจะเอาอีกกี่ครั้ง
แล้วเพื่อนที่ไปด้วยเนี่ยก็เลยถ่ายคลิปเอามาร้องกับสื่อเอามาร้องศูนย์ดำรงธรรม
ว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่านะครับ
นายสุธิชาติทองขันอายุ ยี่สิบห้า กับนายวิรพัฒน์อ้ายชัยอายุ ยี่สิบ
นำหลักฐานเป็นคลิปร้องเรียนกับศูนย์ดำรงธรรมสมุทรปราการ
บอกว่าตำรวจสภสำรงเหนือกระทำเกินกว่าเหตุและกลั่นแกล้งทำให้ได้รับโทษ
นายสุชาติบอกว่าสามสิบพฤศจิกายนสักตีห้า
เขากับเพื่อนรวมเจ็ดคนกลับจากการเที่ยวสถานบันเทิงและกำลังขับรถพากันไปกินข้าวต้ม

ลงสะพานข้ามแยกศรีเทพามามุ่งหน้าจะไปวัดศรีเอี่ยม
ไปเจอด่านของตำรวจสพสำรงเหนือ ก็มีการโบกให้หยุดเพื่อตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์

เป่าไปถึงสิบเอ็ดครั้งแต่ปรากฏว่าเครื่องน่ะมันไม่สามารถอ่านได้
ด้านนายวิรพัฒน์ก็นั่งด้วยกันมา
ก็นำโทรศัพท์ถ่ายคลิปทั้งหมดเป็นหลักฐาน
เพราะเห็นว่าเจ้าหน้าที่พยายามให้เป่าหลายครั้งแต่ว่ามันไม่พบปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดไง

จากนั้นก็เถียงกันมีปากเสียงกันขึ้นมา
ตำรวจนำตัวทั้งสองคนขึ้นรถแล้วจับใส่กุญแจมือ
แต่พวกเขาขัดขืนเพราะว่าก็เขายังไม่ใช่ผู้ต้องหาเนี่ย
ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาทำไมต้องจับใส่กุญแจมือ
แต่ว่าเออตำรวจก็ใส่กุญแจมือทันที
สุดท้ายโต้เถียงกันด่ากันขึ้นมาตามที่ปรากฏในคลิปเนี่ยฮะ
คำถามคือเขาผิดอะไรอะครับ
นายสุธิชาติยังบอกด้วยว่าพอถึงโรงพักนะ
ตำรวจนำพวกเขาทั้งสองคนเข้าห้องขังเลย

ขังเลยแล้วแจ้งข้อหาขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
อีกทั้งยังมีการลงบันทึกการจับกลุ่มมีถ้อยคำว่าทั้งสองคนรับสารภาพ

แต่เขาไม่รับไงแต่ตำรวจลงเองว่ารับสารภาพ
แต่ไม่มีลายเซ็นผู้ต้องหาว่ารับสารภาพ

ถ้าผู้ต้องหารับสารภาพเนี่ยเขาจะให้ผู้ต้องหาเซ็นรับสาร
ภาพ นะฮะสุดท้ายขอสู้คดีเลย

ให้ตั้งกรรมการสอบตำรวจสภสำรงเหนือว่ากันแกล้งหรือเปล่า
ทำให้เขาได้รับโทษแล้วกระทำเกินกว่าเหตุหรือไม่
ส่วนเรื่องคำหยาบคายที่ด่าตำรวจเนี่ยยอมรับ

ที่ไปใส่กุญแจมือโดยที่ไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาเลย
นอกจากนี้ตำรวจเองยังบอกด้วยว่าถ้าอยากจบลบคลิปซะ
อ่าอยากจบให้ลบคลิป
ถูกต้องแต่เมื่อลบคลิปแล้วกลับแจ้งข้อหาและดำเนินคดีต่อด้วยนะ

สุดท้ายนะเขาไปให้ร้านโทรศัพท์กู้คลิปมา

ก็นำคลิปนี้มาแจ้งความร้องทุกข์กับศูนย์ดำรงธรรม
เตรียมดำเนินคดีกลับไปยังตำรวจที่ที่ทำเกินกว่าเหตุกับพวกเขาอะฮะนะครับ
อ้าวก็ว่ากันไปตามกระบวนการแล้วกันนะครับ